ข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเสิร์ฟความหวานกันก่อนเลยนะสำหรับคู่รักณเดชน์และยายา
ถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะท้องเสียกันทั้งคู่แต่ล่าสุดนี่เลย
ไปศรีสะเกดจ้าจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นนะคะในงานศรีสะเกษบาสเกตบอลเวิลด์
Invitation คือต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โห
กรี๊ดกันสนั่นลั่นเมืองเลยนะคะโดยชุดเขียวตองเหลืองของน้องยายาเนี่ย
บอกว่าน้องเลือกเองนะคุณ รวมกันนี้นะคะน้องยาย่าเองยังเชิญชวนให้ ซีดมาก
แฟนเนี่ยไปเชียร์บาสทั่วโลกจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ที่ศรีสะเกษด้วยนะคะ
เราทั้งสองคนได้มาร่วมงานนะคะ สนุกสนานกันมาก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะ
ใครที่อยากติดตามนะครับ ดูการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับ และวันสุดท้ายก็คือ
วันที่ สิบแปด ครับเป็นแข่งขันรอบชิงนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายนนี้รับชมได้แน่นอนครับแล้วก็ มาให้กำลังใจกันนะคะ
มาให้กำลังใจกันที่สนามกันที่จังหวัดศรีสะเกษกันได้เยอะเลยครับ ค่ะ
รับงานคู่หวานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่
รับทรัพย์เข้ามาแบบเยอะมหาศาลอะนะคุณเนาะ ใช่ค่ะแล้วตอนนี้โหณเดชน์ยายาทั่วไทยมากเลย
วันก่อนเพิ่งไปเกาะสมุยสุราธานีนี่ไปศรีสะเกดอีกแล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องทั้งสองคน